สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
วันนี้มาดูชมพูพันทิพย์สวยชมพูได้ใจจริงเลยค่ะ
และดิฉันก็ใส่ชุดสีฟ้ามาให้มันตัดกันวันนี้จะได้ถ่ายภาพสวย
ชมพูพันทิพย์ที่เขาออกดอกสวยงามแบบนี้
เป็นการออกดอกช่วงสุดท้ายของฤดูหนาวและเป็นสัญลักษณ์ของฤดูร้อน
สัปดาห์สุดท้ายแล้วสินะที่เราจะได้สัมผัสอากาศเย็น
เย็นเพราะตื่นเช้ากรุงเทพมหานครอากาศเย็นแล้วนะคะ
แต่ว่าจุดที่เย็นที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ก็คือภาคอีสาน
จะเห็นว่าภาคอีสานมีลักษณะสีเขียวแบบนี้
และช่วงนี้หนาวเย็นกว่าภาคเหนือด้วยซ้ำไปนะคะ
ปัจจัยที่ทำให้เกิดอากาศเย็นแบบนี้ในประเทศไทยค่ะ
เส้นความเย็นที่เขาหายไปนาน
มาถี่เลยค่ะมาแตะที่ภาคอีสานย้อยลงมา
และเกือบจะถึงภาคตะวันออกด้วย
ลักษณะแบบนี้ช่วงนี้สัปดาห์นี้ค่ะ

จะหนาวเย็นและหลังจากนั้นจะเข้าสู่ช่วงฤดูร้อน
ส่วนปัจจัยอื่นที่ทำให้เกิดสภาพอากาศต่าง

ว่าจะเป็นลมฝ่ายตะวันตกตอนบน
อากาศหนาวที่มาจากประเทศจีน
รวมถึงลมตะวันออกก็คือลมทะเลยังคงพัดผ่านขึ้นมา
และช่วงนี้ลมทะเลเขาพัดผ่านขึ้นมา
บวกกับลมหนาวที่เขาตีมาแรงแบบนี้
เมฆฝนในทะเลฝั่งอ่าวไทย

เพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศมาเลยนะคะ
ว่าฝนจะตกตลอดทั้งวัน
และเป็นฝนลักษณะฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่าค่ะ
เห็นไหมคะเนี่ยเกิดเมฆฝนแล้วที่ภาคใต้ค่ะ
หลังจากนั้นนะคะเขาจะพัดเข้าสู่พื้นที่ภาคใต้
จากทะเลพัดเข้าสู่ฝั่งค่ะ
และจะทำให้เกิดฝนแบบนี้ได้ตลอดทั้งวันเลย
ระมัดระวังนะคะเพราะว่าฝนตกตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้ว

ฝนตกแรงแบบนี้คลื่นก็แรงตามไปด้วย
โอ้โห จุดไหนที่มีฝน
คลื่นน่าจะสูงประมาณสามเมตรได้นะคะ
ระมัดระวังไปตลอดสัปดาห์เลย
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งช่วงนี้
รวมถึงใครที่จะไปเที่ยวภาคใต้อาจจะไม่เหมาะ
แต่ภาคอีสานไปเที่ยวได้เพราะว่าอากาศเย็น

คนใครที่บึงการเขาก็ใส่เสื้อกันหนาวทั้งนั้นแหละค่ะ
เพราะที่บึงการอากาศหนาวเย็นจริง

หนาวทั้งร้อนในวันเดียวกัน
หนาวนี่คือสิบแปดองศาเซลเซียส

เย็นสิบแปดองศาเซลเซียส

มันก็ยิ่งเย็นยิ่งหนาวขึ้น

ส่วนพ่อค้าแม่ค้าเองนั่งขายของไป

ส่วนที่บุรีรำเขาบอกเขาไม่ยอมแพ้หรอก

นักท่องเที่ยวบอกว่าช่วงนี้ดอกไม้มันก็เยอะ

ตรงนี้คืออนุสวรีเราสู้ปากทางเข้าเขื่อนลำนางรองค่ะ

ดอกไม้สีชมพูแบบนี้

เพราะดิฉันมีชมพูพันทิพย์อยู่ตอนนี้
วันนี้ไม่ใส่เสื้อกระหนาวแล้วกันค่ะ
เพราะว่ามาถ่ายรูปกับดอกไม้

วกกับดอกไม้อย่างเต็มที่นะคะ